เดี๋ยวจะพาไปร้านร้านหนึ่งเขาบอกว่า
ยกวัตถุดิบในท้องทะเล
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
อาหารทะเลราดข้าวของเราคือจานละแปดสิบบาท
ลูกค้าเขากินอยู่ราคานี้เราก็ขายแพงไปกว่านี้มันไม่ได้แล้วอะ
เราก็เห็นใจคนกินเหมือนกัน
ค่ะป้าชื่อป้านอมค่ะป้าเป็นเจ้าของร้านที่นี่ชื่อร้านป้านอมตามสั่ง
เราเอามาจากทะเลสดเลยอย่างนี้เราขึ้นมาต้มมาทำขายวันต่อวันเลย
จะมีเรือเรือที่ออกอยู่ที่ขายส่งเราประจำอยู่ค่ะ
เช้าขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาของมาส่งให้เราแล้วแล้วแต่ของมาช้ามาเร็วเราจะใส่สั่งวันต่อวันค่ะ
เมนูเด็ดคือปู ปูคือลูกค้าก็เป็นผัดกะเพราลูกค้าชอบเป็นหลักๆเลยนะ
ปูของเราก็เนี่ยของเราเราจะแกะมาอย่างนี้เลยนะเราจะมีทั้งไข่ทั้งก้อน ทั้งกล้าม
แล้วก็กั้งลูกค้าสั่งอะไรบ่อยสุดก็คือกั้งเลยค่ะ กั้งปู อันนี้จะเป็นนางเอกเลยกั้งปูเอ็นหอยช่วงนี้ค่ะ
เขาเรียกเอ็นหอยจอบลูกค้าจะชอบนะ
ค่อยมีกินตลอดหรอกเป็นช่วงถ้าน้ำขุ่นเราก็ไม่มีขาย
น้อยร้านที่จะมีค่ะ น้อยร้าน อันนี้เราอยู่กับทะเลเลยนะบางครั้งเรายังไม่มีขายเลย
ช่วงนี้หอยจอบหายากค่ะไม่ได้กินง่ายๆเพราะว่ามันไม่มีตลอดเลยค่ะ
ร้านแม่ประนอมเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสามโมงเย็น
ถ้าเกิดมาลูกค้าโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หก สอง สาม เลยค่ะ
ผ่านมาถนนเส้นนี้ต้องแวะร้านแม่ประนอมก่อนค่ะ ทั้งอร่อยทั้งเยอะทั้งอิ่มเลยค่ะ